คุณผู้ชมมาดูกันที่ข่าวนี้เรื่องลูก อะไร

เพราะมันมีข่าวลืออันนี้เน้นว่าเป็นข่าวลือ
ตอนแรกเราใครไปเอาข่าวมาจากไหน

ถ่ายกับหมากแล้วลงแบบนี้แล้วยายาไปคอมเมนต์ด้วย

แล้วเพื่อนดาราคอมเมนต์เยอะแยะสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็เอ๊ะข่าวดีเรื่องอะไรหรือว่าจะมีน้องค่ะ
ล่าสุดนะคะเราได้รับการยืนยันจากเพื่อนสนิทน้องยายา

ลูกย่ามาเป็นนางฟ้าสดใสล่าเริงเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะต้องถามน้องยายาอย่างที่บอกไป
เขาไปคอมเมนต์ไงบอกว่ารอฟังอยู่นะ

ว่าเอาจริงพี่หนูรู้แล้วนะข่าวดีของคิมคืออะไร

ส่วนข่าวดีปีหน้าของน้องย่ากับพี่แบร์เนี่ย

ก็เลยมาต่อยอดว่าจะจัดแฟนมิติ้งคู่กัน
ครั้งแรกที่เมืองไทย ดีนะ
เสร็จงานทุกสิ่งทุกอย่างงานแต่งพงแต่งเพื่อน

ไปฟังน้องยายาติดเบรกเอี๊ยดเรื่องที่

นี้มากๆ ไม่ได้ ไม่ใช่ No no โอ้โห เออ No.

นคลับเขาถ่ายคลิป มาแล้วก็คือ ค่ะ

หมากเขากวนดูหน้าเขาดิเขาลูบท้องแล้วบอกว่า

สรุปไม่ได้ท้องนะคะแต่ว่าข่าวดีเกี่ยวกับงานแต่ง

วันงานมันดูเหมาะสมดูคู่กันจังเลยนะคะ
รอดูแล้วกันภาพบรรยากาศเดี๋ยวเก็บมาฝากกันละกัน คุณผู้ ชมค่ะค่ะ ถูกต้องค่ะ